เอ๊ะ ผู้หญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ครับ
เธอไปเข้าห้องน้ำปวดหนัก

พอเบ่งเสร็จสิ่งที่ออกมา

แต่เป็นทารกหลุดออกมา
อายุคันสี่เดือน
บอกไม่รู้มาก่อนเลยว่าตัวเองท้อง

เรื่องนี้มันมีคนตั้งข้อสงสัย

ใช่คุณคิงไม่รู้จริงเหรอ?
แล้วถ้าประจำเดือนไม่มาถึงสี่เดือน

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันนี้นี่แหละ

มีหญิงสาวคลอดก่อนกำหนด
ไปตรวจสอบที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งค่ะอยู่ที่ถนนประชาอุทิศซอยยี่สิบ
แขวงบางมดเขตทุ่งครุกรุงเทพ
ไปถึงก็ไปพร้อมแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชนะคะ
แล้วก็ยังมีหน่วยกู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึงค่ะ
อย่างที่บอกว่าตรงนี้เป็นอพาร์ทเมนต์สูงห้าชั้น
ปรากฏไปเจอศพทารกเพศชายอายุคันสักสี่เดือนคุณผู้ชมเสียชีวิตแล้วนะ
ห่อด้วยผ้าขุนหนูสีน้ำเงินวางอยู่ที่ทางขึ้นอาคารชั้นล่างแบบนี้นะ
แล้วก็ไปสอบถามคนที่บอกว่าเป็นแม่ของเด็ก
อายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะหญิงสาวคนนี้เธอบอกเธอมีอาชีพเป็นพนักงานร้านอาหารแห่งหนึ่ง
เธอเนี่ยร้องไห้และให้การกับเจ้าที่ตำรวจบอกว่า พักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้กับแฟนหนุ่มอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่ากัน
ทำงานอยู่ที่เดียวกันนั่นแหละ ก็เธอไม่เคยมีลูก เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอตั้งท้อง
ประจำเดือนเธอไม่มาก็จริงแต่มันมาแบบไม่ค่อยปกติอยู่แล้ว
กลางดึกคืนที่ผ่านมาปวดท้องเหมือนอยากจะถ่ายอุจจาระทั้งคืนก็ลุกไปเข้าห้องน้ำหลายต่อหลายครั้ง
เช้ามืดระหว่างนั่งชักโครกเธอก็รู้สึกปวดท้องอีกเบงออกมาอย่างแรง
มีบางสิ่งบางอย่างหลุดออกมานั่นก็คือทารกมาพร้อมกับถุงรกค่ะแล้วตกลงไปในชักโครก
ตกใจตะโกนเรียกแฟนหนุ่มที่อายุยี่สิบเอ็ดเหมือนกันน่ะให้มาดูแต่ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว
บรวมสติแล้วนำศพของลูกเนี่ยห่อผ้าขนหนูแจ้งตำรวจกับกู้ภัยมา

ไม่รู้เรื่องจริงแล้วก็บอกเนี่ยคือพยายามเบ่ง

ตำรวจก็เลยมีการมอบร่างทารกให้แพทย์นิติเวชเอาไปผ่าชนสูตรหาสาเหตุก่อนนะคะ
เดี๋ยวต้องเชิญตัวแม่เด็กแล้วก็แฟนหนุ่มไปสอบปากคำอย่างละเอียดที่โรงพักนะ
ก็ดำเนินการทางกฎหมายต่อไปละค่ะ ในขณะที่